แข่งเรือเร็วที่สะพาน
เรียบคลองหนองงูเห่าที่สมุทรปราการบ้างฮะ

แล้วสะพานตรงนี้ก็จะมีคนขึ้นไปรอดู
วันนี้ครับช่วงประมาณบ่ายสาม
ตอนที่เรือจะเข้าเส้นชัย
สะพานพังถล่มลงมานะฮะ โชคดีนะครับมีแค่เจ็บนะครับไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ค่ะ

บาดเจ็บไปแปดนะฮะไม่มีใครเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ คนนี่ยืนอัดแน่นเป็นสะพานแบบทางยาวอะตรงนั้นนะครับ
จุดที่ถล่มเป็นช่วงทางโค้งของสะพานพอดีนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะจอดเรือได้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยฮะนะฮะ
คนยืนกันเยอะไงฮะ แน่นเลยอะ นี่ครับ แล้วมันถล่มลงไปตรงนั้นอะตรงจุดหนึ่งอะนะครับ
วินาทีที่สะพานถล่มเนี่ยเป็นจังหวะที่เรือที่เป็นคู่แข่งขันกันกำลังเข้าเส้นชัยครับ คนบนสะพานที่เป็นกองเชียร์นะ
อันนี้กองเชียร์ฝั่งชนะ เขาก็กระโดดเฮกันยกใหญ่ จังหวะนั้นก็กระโดดด้วยขย่มอะไรด้วย
สะพานรับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมานะครับ แล้วมีเรือจอดอยู่ใต้สะพานสี่ลำก็ถูกทับไปด้วยนะครับ
ในเรือก็มีคนยืนอยู่ที่หัวเรือด้วยกำลังเชียร์กันอยู่เหมือนกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อบ่ายสามนะครับ
สะพานเรียบคลองหนองงูเห่า บริเวณคลองหนองงูเห่าหมู่สิบตำบลศรีษะจระเข้
ตำบลศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
บนสะพานมีคนยืนอยู่สักประมาณยี่สิบคนนะครับใต้สะพาน ที่เป็นเรือหางยาวที่จอดอยู่สี่ลำเนี่ย
มีคนยืนอยู่ที่หัวเรือประมาณสิบคนทำให้ทั้งหมด ราวราวสามสิบคนเนี่ย
ตกลงไปในน้ำ หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยนะครับ
มีคนบาดเจ็บแปดคนนะครับส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ใต้สะพานนะฮะ
เพราะว่าถูกปูนเนี่ยหล่นลงมาทับ แต่ว่าระดับน้ำตรงนั้นเนี่ย
มันจะเป็นช่วงประมาณเอวถึงคอก็เลยโชคดีที่น้ำไม่ได้ลึกมาก
ไม่มีใครจมน้ำศูนย์หายไปหรือว่าเสียชีวิต
คนที่มาเชียร์เรือมาดูแข่งใช่ไหม ใช่ แล้วมีใครเป็นอะไรมากไหม ก็มีใครอะนั่งอยู่ใต้โดน อ๋ ก็เจ็บหนักเหมือนกัน อไม่มีคนเจ็บหนักใช่ไหม

หายไปเลย แป๊บเดียวพี่ อ่า ก็ตอนแรกเราก็ยืนอยู่บนสะพานใช่ไหมครับ แล้ว ใช่
ส่วนมากคนเจ็บมันเขาอยู่ตรงไหนกันนะ มันมีเรืออยู่ข้างล่างด้วยพี่สี่ห้า คนเจ็บนะในเรือพี่
รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ ก็มีเฉพาะคนที่อยู่บนข้างล่าง
จุดเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ
ความกว้างของสะพานเนี่ยประมาณเมตรครึ่ง จุดที่สะพานพังถล่มลงมายาวประมาณสิบเมตร
จุดนี้จะสูงกว่าทางเดินเรียบคลองนะครับเพราะว่าเป็นช่วงยกสูงของสะพาน
เขาเอาไว้ให้เรือเนี่ยลอดได้จะสูงจากคลองประมาณสองเมตรครึ่ง
นี่นะฮะ คลองหนองงูเห่าที่จัดแข่งเรือในครั้งนี้นะครับ
จะมีสะพานเดินเรียบคลองเพียงฝั่งเดียวนะครับก็คือฝั่งที่เกิดเหตุนั่นแหละ
อีกฝั่งของคลองจะอยู่ติดกับท่ากาศยานสุวรรณภูมินี่ฮะ ตรงนี้เขาเลยเรียก คลองหนองงูเห่านะครับ
คนที่มาดูแข่งเรือบอกว่าวันนี้เป็นวันนัดแข่งเรือเร็ว
เป็นคู่พิเศษของสองอู่ชื่อดังในพื้นที่มีแข่งคู่เดียวเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านแถวนี้
คนที่ชื่นชอบเรือเร็วเนี่ยเขาจะมาดูกันจะจัดขึ้นช่วงน้ำขึ้นเต็มคลอง
น้ำขึ้นเต็มคลองก็ประมาณสักเอวถึงคอของคนนะครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็ไปซ่อมแซมกันต่อไปความแข็งแรงต่างก็
ต้องไปดูตลอดแนวสะพานเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนเรื่องการจัดการแข่งขันเรือ
เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่านี่ฮะขออนุญาตใครหรือยัง หรือใครอนุญาต
ถูกต้องไม่ถูกต้องแบบไหนอะไรยังไงตรงนี้เนี่ย
ก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าสะพานมันจะพังถล่มลงมา
ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บหนักอะไรครับ